กลับกันดีกว่า รถขาเข้า ค่ะ
เริ่มแม่เขาเรียกอะไรหนาแน่น

มิตรภาพโคราชครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
แล้วก็ชะลอตัวเป็นระยะยาวกว่ายี่สิบกิโลเมตร
ถึงตะบนหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องน่ะตำรวจทางหลวงก็เปิดช่องทางพิเศษ
ผมจะพูดทุกครั้งเวลาเขาเปิดทางพิเศษเปิดทางพิเศษท่านต้องระวังนะ
ระวังกว่าทางปกตินะแม้ท่านจะได้ไปเร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับ
ระวังระวังนะครับ นี่แหละครับเพื่อระบายรถเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
คล่องตัวมากยิ่งขึ้นส่วนมิตรภาพเหมือนกันแต่มาช่วงมวกเหล็กดีกว่า
มวกเหล็กสระบุรีตรงนี้ก็นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้
นี่ขับได้สักยี่สิบสามสิบแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหถ้าอันไหนเป็นเกียร์
ธรรมดาก็น่องซ้ายโป่งอะ แม้ว่าตำรวจทางหลวงหินกองสระบุรีนะครับ ครับ
เปิดช่องทางพิเศษตลอดเวลาแต่ก็ยังมีรถเนี่ย
แล่นเต็มทุกช่องจราจรสามารถทำเออดอมเดาเกือบถูกเว้ย
สามสิบถึงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง บางช่วงนะครับ
ชะลอตัวช่วงลงเนินนะครับขณะที่ประชาชนบางรายก็แวะพักนะครับ
รถตามริมถนน แล้วก็ที่หมวดทางหลวงมวกเหล็กนะครับ ครับ
ก็พักรถได้ ส่วนถนนพหลโยธินมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครนะครับ
มีรถมากตลอดเส้นทาง ตรงนี้เนี่ยทำความเร็ว
เร็วขึ้นมาหน่อยเท่าไหร่เบิร์ต ห้าสิบถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ

ถนนสายเอเชียเข้ากรุงเทพมหานครผ่านอำเภอบางปะหันพระนครศรีอยุธยาลงมาแล้วนะ
แม้จะมีปริมาณรถมากแต่ยังเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ
แต่ก็จะมีชะลอตัวเป็นช่วงเท่านั้นนะครับ
แล้วผู้ที่มาจากภาคเหนือนะสามารถใช้เส้นทางช่วงต่างระดับบางปะหันเนี่ยนะครับ
อำเภอบางประหันเนี่ยตัดเข้าถนนมอเตอร์เวย์เอาขออภัย
ตัดเข้าถนนสามสี่เจ็ดมุ่งหน้าปฐุมธานีนนทบุรี
กรุงเทพมหานครได้อีกนะครับเพื่อเลี่ยงรถสะสมที่ถนนสายเอเชียนะครับ
ส่วนช่วงหมวดทางหลวงบางปะอินนะครับปริมาณรถค่อนข้างมากครับ
เคลื่อนตัวช้าสลับหยุดนิ่งเป็นระยะระยะ

รถเคลื่อนตัวได้ดีนะครับมีรถเนี่ยเบี่ยงซ้าย
จะไปขึ้นมอเตอร์เวย์ก่อนจะถึงสะพานต่างระดับ
บางปะอินก็มากเหมือนกันก็จะมีตำรวจทางหลวงนะครับนะครับ
อำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้เส้นทางทุกคนครับ